มาดูเหตุอุกชะกันกันก่อนนะคะ
เป็นคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
น้าไม่พอใจหลานสาวนะคะ

ทีนี้วางแผนฆ่าด้วยการทุบศีรษะ

ทีนี้สืบสวนไปสืบสวนมาสรุปสุดท้ายแล้ว

คนที่ก่อเหตุคือน้าแล้วจับกลุ่มตัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โดยมีญาติญาติไปมุงดู

เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัว

นายสุพรรณนวลวันอายุห้าสิบปี

คนนี้ก่อเหตุฆ่าหลานสาว

บริเวณสระน้ำท้ายหมู่บ้าน

สิงหาคมที่ผ่านมา

เพราะว่าริมสระน้ำนี้เป็นบริเวณที่สองคน

ตีที่ไทยทอยหลานสะพ้ายและ
ตีที่ใบหน้าบริเวณบันไดทางขึ้นทางลงสระน้ำ
แล้วปล่อยให้นางสาวเต็ม

จากนั้นนะคะเอาท่อนไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุ
เอาไปทิ้งป่าอยู่ข้างสระน้ำนั่นแหละ

แล้วก็ไล่ต้อนควายของทั้งตัวเอง

กลับเข้าคอกไปเหมือนเดิมช่วงเย็น

ขณะทำแผนภาพเมื่อสักครู่จะเห็น
ญาติแล้วก็ชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมากนะคะ

ขณะที่ผู้ต้องหายอมรับสารภาพ

เวลาไปยืมเครื่องตัดย่าของหลานสะพ้าย
บอกจะเอาไปตัดย่าไปเลี้ยงควาย
แล้วไม่ยอมตัดไปให้ควายของผู้ตายกินด้วย

ทีนี้วันเกิดเหตุก็ยังตามไปต่อว่า
ถ้อยคำที่รุนแรงโมโหโกรธเลยลงมือฆ่านะคะ
ผู้ต้องหายอมรับโทษและขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
หากมีโอกาสจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตายด้วย
ผู้ต้องหาบอกแบบนี้นะคะไปฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยค่ะ
ขอโทษหลายๆครับเพราะว่ามันโมโหอีหลีครับ มันมัน มัน มันแบบว่ามันจังใดแล้วมันมันกันบ่อยู่นะครับ มันศูนย์อะ มันศูนย์แห้งนะครับ เขาบอกโมโหมากเพราะว่า มันสูนแหง ค่ะ
คือมันโกรธจนแบบทนไม่ไหวแล้วนะคะ

กล้าพี่สาวของผู้ตายบอกว่าก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน
ว่าคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าน้องสาว
จะเป็นน้าของสามีน้องสาวเอง
ครอบครัวรับไม่ได้
หากเป็นไปได้อยากให้ลงโทษประหารชีวิต
ให้ตายตกตามกันไปเลย
เพราะว่าเอาชีวิตของญาติเข้าไปนะคะ
ฟังเสียงน้าสาวขออภัยนะคะพี่สาวผู้ตายค่ะ
ญาติเสียใจมากที่เขากระทำน้องเราอย่างนี้
เราอุตส่าห์เอาน้องมาให้ดูให้เลี้ยง
แต่ทำไมเขาต้องทำน้องหนูอย่างนี้

ก็อย่างที่น้องหนูเสียนี่แหละค่ะ
ด้วยชีวิตถ้ากฎหมายมีจริง
หนูขอร้องยุติธรรมกับครอบครัวหนูด้วย
เพราะว่าญาติพี่น้องไม่รู้เลยว่าต้นสายปลายเหตุ
ที่เขาทำน้องหนูเนี่ยมันคืออะไร
แต่ที่จริงน้องไม่เคยกลับบ้าน
ญาติพี่น้องเขามีพ่อแม่มี
ถ้าเลี้ยงไม่ได้ส่งคืน

เบื้องต้นจากการให้ปากคำของผู้ต้องหาก็คือนายสุพรรณ
ที่เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน
เขาถูกด่าและเขาก็โมโหจนลงมือก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อน
แต่หากมีหลักฐานเพิ่มเติมที่เชื่อได้ว่า
มีการวางแผนหรือเตรียมการไว้ก่อน
จะเปลี่ยนข้อกล่าวหา
อกจากนี้มีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วย
เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญประชาชน
และเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานด้วยค่ะ